ชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้อง
น้ำน้ำเสด็จสมเป็นเพชรเห็มพล
กลับมาสู่เพชรดาราประกายเพชร
เรามาย้อนอดีตเพลงลูกทุ่งกันต่อนะครับ
เพลงนี้เป็นบทเพลงที่โด่งดังมากนะครับ
ในระดับตำนานได้รับการขนานนามว่า
เป็นลูกทุ่งสามสมัยที่ผมพูดนี้ก็คือ
ผู้ขับร้องก็คืออาชายเมืองสิงห์นั่นเองนะครับ
เพลงที่จะนำมาร้องในวันนี้
นักร้องของเราจะเป็นผู้ถ่ายทอด
ระดับสุดยอดเพชรดารา

น้องบิ๊กเพชรดารา
สวัสดีครับ
ชาติก่อนเราเพียง
คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
แต่เราสองคนไม่สนใจ

ชาตินี้เราสอง
เราสองจึงต้องโศกสรร
รักกันชอบกันไม่ได้กัน
บุญเรานั้นไม่มี
พี่จะทำบุญต่อทุน
ไว้ตามน้องชาติหน้า
ชาตินี้พี่จะลา
ก่อนนะน้องจ๋าคนดี

น้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี
ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป
พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
โหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป
บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์
ที่บวชเป็นพระ จะมาบินทบาทโปรดเจ้า
ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน
ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักสอนพี่อ่อนใจ
ขอฟังเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห
พี่บวชเป็นพระจะมาบินทบาทโปรดเจ้า
ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวละพี่ก็จะให้พร
ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน
ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักสอนพี่อ่อนใจ
ขอบคุณครับ ถัดจากยุคอาชัยเมืองสิงห์มาถึงยุคหนึ่งที่เพลงลูกทุ่งโด่งดังมากๆนะครับ ยุคของแม่
ผึ้งพุ่มพวงราชนีแห่งวงการลูกทุ่งไทยนะครับ วันนี้น้องจูจุ จะมาย้อนอดีตกับเพลงเพลงนี้เลยครับ

ตั้งศอกยังบอกน่ารักนั้นเพราะหนักสุรา อะตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อะตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆนะกระชุ่มกระชวยอ้อยหนุ่มๆนะกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขา
แบกให้กับสุรา เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมานะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา พี่มีสาวเจ้านั่งจ๊ะจ๋า
เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบเอาศพก็ซบเอาศพก็ซบ

ตั๊กแตนยงโย
ผูกโบทัดดอกจำปา
ตั๊กแตนยงโย
ผูกโบทัดดอกจำปา

กระช่วยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้กับสุรา อ้าวสวัสดีครับสวัส
สดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
นี่ไง อะมองหน้า มีมองหน้า

ไม่มีคนอยู่ค่ะ จังหวัดว่าง

ก็ราชสีมายังจะอยู่อีกเหรอคะ

ครับ อ๋อ เดี๋ยวใครบอก
คิดเอาเองเมื่อคืน นอนฝันพี่ ใช่ อ๋อคิดมาเองคิดเอง อ๋อโอเคครับผม
พี่บิ๊กได้ข่าวว่าตอนมาประกวดนี่ร้องแต่เพลงเก่าๆชั้นครูหมดเลยมันยากนะ ใช่ครับผม

ถึงหมายถึงเมียพี่มีชู้หรือชื่อเพลง
ใช่เมียพี่ไอ้บ้า

ไม่ใช่อยู่ๆเมียพี่จะไปมีชู้ไม่ ดี อ๋อ ไม่ใช่
แล้วเรามีศิลปินในดวงใจอื่นไหมมีศิลปินดวงใจอื่นไหม

พี่เอชยามิตรชัยเพลงพี่เอดังมากเลยครับ

บ้านนี้มีชายใกล้วายชีวา
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
เป็นนาค พี่เป็นนาค
ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหน
ก็คือเพชร น้ำงามเสด็จสมเป็นเพชร